แม่บ้านประจันบาน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

หรือว่าจะเป็นแม่บ้านติดเลส
วันนี้พี่กาวเนี่ยนะ จะมารีวิวบิวตี้

บรัช ปัดแล้ววิ้ง
ก่อนไปช่วยผู้ชายในฝันเราต้องวิงกันก่อน
ใช่เลยเพราะว่าผู้ชายในฝันของเรานี่นะ
แบบอินดี้อะคุณพ่อมือใหม่เฟี้ยวฟ้าวมากเลย
คนนี้เลยอะเราชอบเขามากเลย

รู้จักเพลงยุคนี้ด้วยใช่ไหม

แต่คนนี้เขาแบบว่าเสียงเขาเอกลักษณ์มาก
ชอบที่ว่าแบบว่าร้องเพลงของใครเราก็รู้เลยว่าเป็นเสียงของแอมมี่

เออดีขอขอมุ้งมิ้งไปเจอแอมมี่บ้างได้ไหม

ไปวุ้งวิ้งคนเดียวไม่ชวนเลย
นี่ไงเดี๋ยวจะพาไปมุ้งมิ้งในช่วงนี้เลย
นี่ อะ โอ้ เฮ้ยลอ
หุยนี่ blush on เหรอเนี่ย Blush on.
ดูเหมือนแบบลูกอมขนมแบบไข่มุกอะไรอย่างนี้ น่ารักเนอะ

สีสวยคือมันมีหลายเฉดรวมกันด้วยเลยฮะ
ใช่เป็นแบบว่าไล่เฉดสีไง

ได้ตัวแรกเลยนะที่ปัดอยู่นี้นะคะคุณผู้ชมคะ
นะคะเฮอร์บัตประกายนุ่มนวลชวนฝัน
บัตรนี้นะคะ รูปทรงเป็นไข่มุกอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้
แล้วก็มีไล่เฉดสีมีสามเฉดสีนะคะ
อยู่ในกระปุกเดียวเพื่อช่วยเบลนเฉดสี
โทนสีเวลาเราปัดเนี่ยให้มันแบบว่าดูเนียนกลมกลืน

มันจะดูเป็นชิมเมอร์นิดเปล่งประกาย

พูดมาขนาดนี้แล้วต้องให้ป้าพิมค่ะ
นี่ให้ป้าพิมช่วยแบบว่าบอกหน่อยซิว่า
ตัวนี้มันเหมาะไหมแล้วมันใช้ยากใช้ง่ายยังไง
ป้าพิมพ์ไขข้อข้องใจให้ หน่อยช่วยเลย
สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิมพ์

กลับมาพบกับป้าพิมในช่วงสวยแซ่บเวอร์กันอีกครั้งนะคะ
ในวันนี้เนี่ยนะพิมจะมาเอาใจสาวๆที่ชอบความบริ้งบริ้งวิ้งวิ้งนะคะ
โดยที่ผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เราจะมาดูกันนะคะ
ต้องบอกว่าหลายๆคนต้องว้าวแน่นอนนะคะ

ตัวนี้เนี่ยนะเก๋มากเลยนะคะ
เพราะเขามาในรูปไข่มุกเล็กๆนะคะ
มีด้วยกัน สาม สีใน หนึ่ง ตลับค่ะ

สามารถใช้ทั้งปัดแก้มก็ได้หรือจะปัดทั่วใบหน้าก็ได้นะคะ
สำหรับวิธีการทดสอบเจ้าเม็ดมุกทั้งสามสีเนี่ยนะคะ

หมุนวนลงไปนะคะจากนั้นเนี่ยมาลองปัดที่หลังมือนะคะ

ข้างที่ปัดแล้วกับข้างที่ยังไม่ปัดเนี่ย

เมื่อสักครู่นี้นะคะก็ทดสอบที่หลังมือกันไปแล้ว
แต่บอกตามตรงค่ะเวลาเห็นของสวยๆงามๆแบบนี้เนี่ยนะคะ

พิมต้องขอทดสอบลงที่ใบหน้าด้วยนะคะ
อยากจะเห็นว่าหน้าพิมจะออกมาแวววาวเปล่งประกายขนาดไหนค่ะ
ขอทดสอบตรงช่วงโหนกแก้มเลยแล้วกันนะคะ

ต้องบอกเลยว่าตัวนี้หลังจากที่ใช้ครั้งแรกครั้งนี้นะคะ
ประทับใจทีเดียวเพราะว่าสามารถที่จะจิกสีเนี่ยนะคะ
ให้ติดกับแปลงเนี่ยง่ายมากเลยนะคะ

รับรองว่าจะต้องชอบแบบที่พิมชอบแน่นอนค่ะ
แง
เออมันน่ารักตรงที่มันเป็นไข่มุกแล้วก็มีหลายเฉดสีเนอะ

คือบางทีถ้ามันเป็นตลับบางทีเราแตะไปไง

แต่พออันนี้มันมีหลายสีแล้วจุ่มไปทีเดียวคือมันได้แบบ

มันใช้ง่ายสำหรับคนที่เกลี่ยแบบไม่ค่อยเป็น
แต่อันนี้ไม่ หมดนะนี่แค่ตัวแรกอะไร

อีกตัวหนึ่งเนี่ยโอ้โหพูดเลยว่าคุณน้องคะแบกเป้ใส่กระเป๋า
แล้วเตรียมพร้อมไปแบบว่าเที่ยวทั่วโลกได้เลย

ใช่ต้องพักสักครู่เลยเดี๋ยวช่วงหน้ามารีวิวต่อค่ะ